ไปดูร้อยลีลาของคาราเต้ที่สยบคู่แข่งเพียงแค่วินาทีเดียวเท่านั้นครับ

ผมขอโชว์ท่าคาราเต้ใส่เจ้าคู่ซ้อมของผมคนนี้
หนึ่งร้อยท่าโดยใช้เวลาเพียงหนึ่งวินาทีเท่านั้น

เอาล่ะครับ ไปดูภาพช้ากันว่าผมทำได้อย่างไร

ไอ้ยะไอ้ยะ ฮัลโหลไม่ว่างคุยอะกำลังต่อยตีอยู่

เอ้า เซลฟี่

และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ